มีเจ้าโจรมาขโมยพ่อแม่พันธุ์ไก่ชนไป

ทิ้งไว้เหลือเพียงแต่ไข่ในรัง

แต่ว่าแหมละตัวพ่อแม่พันธุ์หายไปไหนหมด แล้วไข่เขาจะออกมาเป็น เป็นไข่ที่เราทานหรือไข่เป็นเป็นไก่ชนต่อไปนะ
ยังไม่รู้เลยว่าจะฟักออกมาเป็นไก่ชนดีได้ยังไงนะ
นี่แหละครับเห็นไข่ในรังแล้วสะเทือนใจ
ลุงสำเนาพุทธรักษาชาวบ้านหมู่ห้าตำบลบางเจ้าฉ่า

ยึดอาชีพเลี้ยงไก่ชนแล้วก็เลี้ยงเป็ดขายไข่
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวมานานหลายปีนะครับ
ชนของลุงสำเนาได้รับการยอมรับจากเซียนไก่ทั่วไปนะ
ลุงสำเนาเขาก็ฟูมฟักโอลูกของเขามานานแสนนานนะครับ

ขณะเดียวกันก็ส่งไก่ออกชนตามซุ้มต่างจนมีชื่อเสียง
โดยเฉพาะพ่อพันธุ์ไก่ชื่อไอ้เขี้ยว
เป็นไก่ผสมระหว่างไก่ไทยและไก่ไส้ง่อนนะครับออกชนเมื่อไหร่ก็คว้าชัยชนะมาได้
ที เคยมีคนมาขอซื้อในราคา สามหมื่น บาท แต่ลุงสำเนาไม่คิดจะขาย แต่น่าเสียดาย เมื่อคืนที่ผ่านมามีหัวขโมยย่องเข้าด้านหลังบ้าน แล้วใช้ของมีคมตัดรั้วอวนที่ใช้ล้อมไก่ค่ะ
ก่อนจะฉกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ชนไป
พร้อมไก่ชนรวม สิบเอ็ด ตัวนะคุณ
มูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ
ลุงสำเนาปวดหัวเลยนะฮะ
ลุงสำเนาได้แต่เข้าไปโรงพักนะครับ
ก็ลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจภูทรโพทอง

ก่อนหน้านี้เคยถูกคนร้ายบุกเข้าไปขโมยไก่หายไปเกือบยี่สิบตัว
มาครั้งนี้ก็ขโมยไปอีกสิบเอ็ดตัว
ทำให้ตอนนี้เหลือไก่ชนในเล้าไม่ถึงสิบตัว
แล้วก็มีไข่อยู่ในรังเนี่ยโอ้โหทิ้งไว้แบบนี้ให้ดูต่างหน้านะครับ
อยากจะขอร้องตำรวจให้ช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
เพราะไก่ชนเป็นรายได้หลักในการหาเลี้ยงครอบครัว
คุณตำรวจครับช่วยคุณลุงสำเนาเขาหน่อยนะ นะครับโดนขโมยไปสองครั้งแล้วแบบนี้นะสงสารคุณลุงเขาใช่ค่ะ
ค่ะคุณลุงเขาไม่ได้เลี้ยงไว้เป็นเอาไว้ดูเล่น
หรือว่าเอาไปทำกิจกรรมอื่นนะก็คือเป็นรายได้หลักของครอบครัวนะ นะฮะ
นี่เห็นไหมย่องเข้ามาหลังสวนตัดตัดเลยหมดเลยเนี่ย อืม